เหตุการณ์อุบัติเหตุมันเกิดขึ้นสักประมาณแปดสิงหาคมที่ผ่านมา

ซิ่งแข่งกันมาแล้วมีคันหนึ่งค่ะหลุดเข้าไปในร้านอาหาร
น้องผู้หญิงที่ชื่อแนนเนี่ยนั่งล้างจานอยู่
แล้วปรากฏว่าเนี่ยน้องเสียชีวิต
นั่งล้างจานแล้วน้องนายเนี่ยเสียชีวิต
วันก่อนมีพิธีชาปนกิจศพน้องแนน ครับ
แล้วว่ากันว่าวิญญาณของน้องยังห่วงลูก อืม
มาเข้าร่างพี่สาวคุณผู้ชม
แล้วมันเกิดเหตุการณ์ที่มีลักษณะคล้ายกัน
ที่ตอบคำถามด้วยวิทยาศาสตร์ไม่ได้เนี่ย

โมตัสสะธัมมะ
อันเยปิหานิป

อโรปิโนธรรมาอิเม ธัมมา
อืม โอ้ เนี่ยค่ะ

เป็นเหตุการณ์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ในงานประกอบพิธีชาปนกิจศพผู้ตายชื่อว่าน้องแนนอายุสามสิบห้าปี
ชื่อจริงก็คือนางสาวธัญลักษณ์สิริพันธ์นะคะ

นี่ระหว่างที่พระสวดอยู่นะคะ

ญาติญาติก็เลยเชื่อว่าน่าจะเป็นวิญญาณของน้องแนน

แล้วจังหวะนั้นเนี่ยร้องไห้เรียกแม่แม่แม่

ญาติญาติต้องเข้ามาปลอบบอกว่าเดี๋ยวให้ฟังพระสวดก่อน
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในวัดบางเดือที่ปฐุมธานีนะคะ

หลังจากนั้นกลายเป็นว่าทุกอย่างเงียบสงบเลย

เหมือนจะจบนะแต่แล้วเหตุการณ์คาดไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นอีก
เหตุการณ์ถัดมามันเกิดเหตุการณ์กลุ่มควัน
ลอยตลบย้อนกลับเข้ามาในบริเวณเมนเผาศพ
ไม่ยอมคือปกติเนี่ยควันต้องลอยไปไหนคะ

ใช่ไม่ยอมปลิวออกไปภายนอกดอม
ทั้งที่ว่าในเมนเนี่ยก็มีเครื่องดูดควันติดอยู่ด้วย

แล้วที่ชวนขนหัวลุกวงกลมวงกลม อ่า
ควันเหล่านั้นลอยรวมตัวกันเหมือนหน้าผู้ตาย

อันนี้ก็คนใกล้ชิดเขาอาจจะมองว่าเหมือน
ใช่สับปะเลอของวัดบางเดือบอกว่า
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่วัดเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ควันที่ลอยตลบเข้ามาในเมนแบบนี้มันไม่ใช่เหตุการณ์ปกตินะ
อันนี้สับปะเรอวัดที่แบบเผาศพหลายศพแล้วนะ
ท่านบอกแบบนี้ค่ะเชื่อว่าน่าจะเป็นเพราะผู้ตายยังมีห่วง

พอย่าจุดทูปบอกกล่าวสักพักหนึ่งเฮ้ยแปลก
ควันที่แบบว่าจับกลุ่มลอยกันมาเป็นรูปหน้าของผู้ตายเนี่ยนะคะ
จู่ก็ลอยขึ้นสู่ฟ้าตามปกติเลย
หลังจากที่จุดทูบใช่ค่ะ

เขาไม่อยากไปเขาไม่อยากไปเขาก็ห่วงลูกเขาอยู่
ตามความเชื่อ เพราะเขาเป็นห่วงลูกเขา เพราะวานผมสังเกตดูแล้ว ต้องละ
เวียนรอบเมนแล้ว กลิ่นมันมีกลิ่นมา กลิ่นกลิ่นศพนะ

เมื่อวานนี้ค่ะคุณผู้ชมครอบครัวนำเท่ากระดูกของผู้ตาย

น้ำเจ้าพระยานะคะทีนี้แปลกอีกแล้วอีกหนึ่งเรื่อง
ไปคุยกับคุณลักษมีลิมปาภาเป็นลูกพี่ลูกน้องของคุณแนนบอกว่า
สิ่งลี้ลับที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะจนเธอสัมผัสได้จากงานศพของน้องสาวนั่นก็คือ

บอกว่าทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญเรื่องไหนคะ
หุ่นที่ครอบครัวเนี่ยสั่งมาสวมร่างน้องแนนแทนร่างกายส่วนบนที่แหลกเละ
จากการถูกชน ใช่ค่ะปรากฏว่าหุ่นที่สั่งมาเนี่ยนะ คือน้องโดนชนแรง
มีหน้าตาคล้ายกับน้องแนนมากแล้วยิ่งแต่งหน้ายิ่งคล้ายนะคะ
คุณลักษมีบอกแบบนี้นะคะเหมือนไหมเราไม่รู้หรอกนี่อะ
คือคนที่เขาต้องอยู่ต้องเจอกันไงเราเห็นเห็นเนี้ยถ้าใครบอกเหมือนก็เหมือนอะ
ถ้าคนคุณบอกไม่เหมือนก็ ก็แล้วแต่ตาคน แล้วแต่ตาคนแต่คนใกล้ชิดเขาอาจจะบอกว่าเหมือนก็ได้
ใช่จนกระทั่งบอกว่าเฮ้ยนี่คือวิญญาณน้องแนนมาสิงอยู่ในหุ่นตรงนี้
ก็เลยเชื่อว่าหลายเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่น้องแนนอยากจะบอก
กับทุกคนบอกว่าคือยังเป็นห่วงลูกยังไม่ไปไหน ประมาณนี้หรือเปล่านะคะครับ
เอาล่ะอันนี้เป็นมุมของความเชื่อมุมของคดีความล่ะคะ
ผู้ก่อเหตุเนี่ยคุณผู้ชมติดต่อมาขอมอบตัวกับตำรวจแล้วนะคะ
เบื้องต้นยอมรับสารภาพอ้างบอกว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยรีบไปหาหมอเพราะว่าติดโควิด
เขาไม่ได้แข่งมากับกลุ่มกระบะนะเขาบอกแบบนี้นะไม่ได้แข่งกันมานะคะ
แต่ละ ตำรวจก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเดี๋ยวต้องรอให้เจ้าตัวหายจากโควิดก่อนต้องเอาตัว ไปส่งฟ้องศาลต่อไป
ควันที่มันลอยกลับเข้าเมน ที่บอกว่ามีเครื่องดูดควันแล้วทำไมควันถึงลอยกลับเข้าเมนได้
อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ครับ อ่านี่ก็วิจารณญาณนะฮะ ค่ะ